คุณผู้ชมฮะมาดูเหตุเพลิงไหม้กันหน่อยนะครับ
เป็นเพลิงไหม้ใหญ่โกดังเก็บสินค้า
ซึ่งเป็นสินค้าที่จะส่งตามร้านอาหารต่าง
ไม่ว่าจะเป็นพวกกระดาษทิชชู่น้ำยาล้างจานอะไรแบบนี้นะครับ

ในการที่จะระงับเหตุในครั้งนี้
ดูสิควันดำตึ๊บไปหมดเลยอะ
ประมาณสักสามทุ่มเมื่อคืนนี้ตำรวจสพบางศรีเมือง
จังหวัดนทบุรีฮะรับแจ้งเหตุไฟไหม้โกดังเก็บสินค้า
ของบริษัทแห่งหนึ่งบริเวณซอยวัดบางศรีเมืองนะครับ
ก็ประสานเจ้าหน้าที่ดับเพลิงอาสากู้ภัย
แล้วก็รถน้ำจากเทศบาลใกล้เคียงห้าสิบคันนะคุณนะ
เข้าควบคุมเพลิงครั้งนี้ครับ
เป็นโกดังขนาดใหญ่สองชั้นพื้นที่ประมาณสักสามไร่
โกดังนี้อย่างที่บอกเป็นเก็บสินค้า
ที่จะส่งตามร้านอาหารต่างน้ำยาล้างจาน
น้ำยาทำความสะอาดทิชชู่ถุงพลาสติกแก้วน้ำพลาสติก
ฟิล์มรับอาหารแล้วก็กล่องอาหารนะครับ
ใช้เวลาเป็นชั่วโมงครึ่งสามารถควบคุมเพลิงไว้ได้
สอบถามชาวบ้านเล่าให้ฟังบอกคนในพื้นที่จะรู้ดีว่า
ดังแห่งนี้เก็บสินค้าที่เป็นเชื้อเพลิงไว้

กลางคืนจะมีคนเฝ้าเพียงคนเดียว
ขณะนี้อยู่ระหว่างการประเมินมูลค่าความเสียหาย
แล้วก็ตรวจสอบหาสาเหตุที่แท้จริงนะครับ
เบื้องต้นก็คาดว่าอาจจะเกิดจากไฟฟ้าลัดวงจรนะครับ